พี่จะให้ผมขับรถต่อไปยังไงครับ
ครับมันหนังคาไว้ถ้ามันมันมีไว้อย่าง
โอ้โหขนาดตำรวจท่องเที่ยวนะครับ

มาเจรจามาเกลี้ยกล่อมเกือบจะโดนรองเท้าตีไป
ตำรวจท่องเที่ยวด้วยตำรวจท้องที่ด้วย

ลงจากฝากระโปรงรถพี่เขานะครับ

แล้วเป็นถนนรอบคู่เมืองด้วย
คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับรถติดยาวครับ

ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดินสะพายกระเป๋าสัมภาระนะครับ

จู่รถกระบะสีขาวคันนี้ขับผ่านมาปั๊บ

ตอนแรกไปนั่งไปนั่งคล้ายแบบนั่งสมาธิอยู่ก่อน

ไม่ยอมลงดึงแขนก็ไม่ลง

ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
ผมเดินมา มันก็ มันก็ยังอะมัน ผมก็บีบบีบ
มันก็เดินมานะกะ มันมาขางตางไว้เนาะมันมาขาง
ถนนไว้อะ ผมก็เบียกเบียกรถเราก็มันก็เลี่ยนขึ้นรถเลย
ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมทั้งตำรวจทั้งชาวบ้าน

ช่วยกันเนี่ยครับดึงดึงดึงลงมา

อารมณ์ที่โรงพักแต่ผู้หญิงคนนี้แรงเยอะครับ
ขัดขืนร้องโวยวายเสียงดัง
กว่าจะคุมตัวได้ทุลักทุเลดูสิครับ

แล้วก็จะประสานญาติหรือว่าครอบครัว

ดูสิครับ ค่ะโอ้โหแล้วก็ขึ้นไปนั่งแบบนี้